เมื่อช่างได้เตรียมหนังที่แห้งพร้อมสำหรับการทำหนังใหญ่แล้ว
ก็จะถึงขั้นตอนของการลงลวดลายหรือการเขียนลาย
ช่างแต่ละคนก็จะมีวิธีการลงลวดลายที่แตกต่างกันไป
ถ้าจะใช้ดินสอในการเขียนลายลงบนพื้นหนังเลย
จัดเป็นทักษะเฉพาะ
ช่างจะกำหนดลายเส้นของลวดลายให้มีความคมชัด
ตั้งแต่เริ่มแรกของการทำงาน
เพื่อจะได้ลวดลายบนผืนหนังที่มีความสวยงาม
ซึ่งการลงลวดลายด้วยเส้นร่างเช่นนี้
ขึ้นอยู่กับความถนัดและความชำนาญของช่างแต่ละคน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน